ปัจจุบันผู้ชายหันมาให้ความสนใจกับตัวเองมากขึ้นนะครับ
เห็นได้จากว่ามีเครื่องสำอางของคุณผู้ชายออกมาจำหน่ายเป็นจำนวนมาก
ในขณะที่อิตาลีซึ่งสาวหลายคนบอกนะครับว่า
หนุ่มอิตาลีนั้นหน้าตาคมเข้มชวนหลงไหล
พวกเขาก็เอาใจใส่ในการรักษาความหล่อการดูดี
จนทำให้บรรดาร้านตัดผมและซาลอนต้องพิถีพิถันในการให้บริการมากขึ้นครับ
บริการของที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ตัดแต่งทรงผมและโกนหนวดเท่านั้น
แต่ยังมีบริการเสริมความงามอื่นๆ เช่นสปาให้กับคุณผู้ชายด้วย
ซึ่งตามกฎหมายของอิตาลี ลูกค้าจะต้องนำใบมีดโกนมาเอง
เครื่อง มื อค ลาสสิกของ ช่าง ตั ดผมมาตั้ งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี Insomma, poi non scoppiavano più i palloncini, passate al
โดยฝึกโกนลงไปบนผิวลูกโป่งจนกระทั่งใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญโดยไม่ทำให้ลูกโป่งแตก
จึงนำมาใช้โกนหนวดให้กับลูกค้า
เขายังบอกว่ามีดโกนหนวดแบบนี้ต้องการการดูแลรักษามาก
ตอนใช้โกนหนวดต้องอาศัยทักษะและความรวดเร็วเป็นพิเศษ
มีบริการสปาสำหรับผู้ชาย
ลูกค้าล้วนชอบบริการนวดบำรุงผิวหน้าเป็นพิเศษ
จะอยู่ที่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อครั้ง
รายการของสมาคมเครื่องสำอางอิตาลีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชี้ว่า
ผู้ชายอิตาลีทั้งประเทศใช้จ่ายเงินไปกับผลิตภัณฑ์เสริมความงาม
กว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี
และถึงแม้ผู้หญิงอิตาลีจะใช้เงินซื้อผลิตภัณฑ์เสริมความงาม

แต่ผู้หญิงก็ไม่ใช่ลูกค้าที่ซื้อไอครีม ครีมต้านริ้วรอย
แผ่นมาร์คหน้าเพียงกลุ่มเดียวอีกต่อไป
รายงานยังระบุว่าตลาดเครื่องสำอางของอิตาลี
มีมูลค่ากว่า สามแสนหกหมื่น ล้านบาท
ร้อยละสามสิบของฐานลูกค้าเป็นผู้ชาย
เทรนด์ตอนนี้คือผู้ชายอิตาลีสนใจและทุ่มเทกับการดูแลรูปลักษณ์มากขึ้น
แต่พวกเขาก็ไม่ได้ต้องการให้ตัวเองดูดีแบบจงใจมากเกินไป

แต่ปรับปรุงให้ทันสมัยและเพิ่มบริการมากขึ้น
ทุกวันนี้ผู้ชายอิตาลีใช้เวลาและเงินกับการดูแลความงามมากกว่าผู้หญิง
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการโกนหนวดแล้ว
ลูกค้ายังคงยึดติดกับบริการแบบเดิมที่มีหลายขั้นตอน
ตั้งแต่การใช้แปลงขนนุ่มเกลี่ยครีมโกนหนวดเนื้อขาวฟูเหมือนวิปครีม
จนถึงการประคบด้วยผ้าร้อนและผ้าเย็นหลังโกนเสร็จ
เขายังบอกว่าการประคบด้วยผ้าเย็นเป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด
เพราะความเย็นจะช่วยปิดรูขุมขนและป้องกันการอักเสบที่อาจเกิดขึ้น
ส่วนลูกค้ารายนี้บอกว่าเข้ามาใช้บริการโกนหนวดที่บาร์เบอร์แห่งนี้มาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแล้ว

เขามองว่าการเข้ามาตัดผมโกนหนวดในบาร์เบอร์เป็นความรู้สึกยอดเยี่ยม การโกนหนวดและจบด้วยการประคบผ้าร้อนและผ้าเย็น เป็นเหมือนพิธีกรรม
ขณะที่เมื่อก้าวเข้ามาในบาร์เบอร์ เขารู้สึกว่าได้ก้าวเข้ามาในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีไว้สำหรับผู้ชายเท่านั้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน